ตลอดตลาดมาแล้วจ้าได้ซีนของคนเดียวแล้วเย้ไปตลาดกันดีกว่าไปอัปเดตราคาสินค้ากันค่ะ ดีใจมากเลยดิฉันได้ซีนแล้วนะคะ มาดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยหมูเนื้อแดงวันนี้สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ ค่ะ
ราคาของปลาน้ำจืดกันหน่อยค่ะปลานิลนะคะหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งแปดสิบบาทต่อเข่งปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ